ท่านผู้ชมครับกลับมาติดตามข่าวสารของเรากันต่อนะฮะ
อยากให้ท่านอยู่กับเรายาวจังเลย ท่านส่งข้อความส่งข้อมูลมาให้พวกเราเยอะมาก ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของคนที่ทำให้พระพุทธศาสนาเนี่ยต้องเสื่อมเสีย โอ้โหแล้วข่าววันนี้มันเข้มข้นมาก

คนที่เป็นพระแท้ก็มีนะครับ

ส่งข้อมูลมาเราก็ไปตรวจสอบให้
ไปกับหมอปลามือปราบสัมภเวษีด้วย
ที่โคราชคุณเข็มมาสอนท่านผู้ชม

แต่แต่งตัวเหมือนพระแต่งกายเหมือนพระเลย
ใช่ค่ะพอไปตรวจค้นในกระโปรงกระเป๋าในที่พักที่อยู่
มีทุกอย่างเหมือนกับเป็นพระเลยนะคะ
แล้วผู้เสียหายเนี่ยเขาบอกเขาสูญเงินกันไปเยอะ

แบบบอกอย่างนู้นอย่างนี้จะทำนู่นนี่นั่นได้หลายสิ่งหลายอย่าง

ที่สำคัญอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นกายสังขารของหลวงตามหาบัว
พระเกจิอาจารย์ชื่อดังไปดูนะฮะทุกผู้ชมครับ
พ่อของเด็กไหม ทหารเนี่ยใช่พ่อของเด็กไหมเข้าใจพัสดุไหมเงินที่พ่อของเด็กเนี่ยที่จะโอนให้
ละสองแสนนะ มันจะมีปัญหา เนี่ยหลวงตาทำแต่บุญ ทำแต่บุญอย่างหลวง ค่ะ โอ้โห
ตาจะได้เอาไปซื้อพร้อมกันเลยจะได้ไม่ต้องรอถ้าหนูมีธุระ
ติดขัดเดี๋ยวตอนเย็นคือพรุ่งนี้หลวงตาให้ลูกศิษย์โอนให้ก็ได้ถ้าติดขัดนะพูดไปสองคำ
น้ำ นี่ที่ชาวบ้านเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นผู้หญิงนะ แต่เรียกแทนตัวเองว่าหลวงตา เพราะผู้หญิงคนนี้เนี่ย ค่ะ
แต่เหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยผู้หญิงคนนี้แต่งตัว โกนศีรษะ แล้วยก
แต่งกายเหมือนกับพระสงฆ์ อ้างว่าเป็นหลวงตามหาบัวสวมชะดาทองด้วยนะ
บางทีสวมชะดาทอง หลอกทำพิธีแก้กรรมสะดอกเคราะห์ให้กับชาวบ้าน
หลายคนเขาสูญเงินไปเยอะแยะไปหมดนี่ฮะเวลาสวมชะดาทองเนี่ยจะภาพเหมือนที่หน้าจอ
บางทีก็ไม่ได้สวมชะดาทองแต่พิธงพิธีเนี่ย
รอแก้กรรมสะดอกเคราะห์นู่นนี่นั่น แล้วเขาเสียหายกันเยอะมาก
เป็นผู้หญิงนะเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงค่ะ
คลิปนี้นะครับทุกผู้ชมครับผู้หญิงคนนี้เนี่ยอายุสักประมาณห้าสิบปีนะครับ
เรียกแทนตัวเองสรรพนามที่เรียกแทนตัวเองเนี่ย
เขาเรียกตัวเองว่าหลวงตาตอนนี้เนี่ยอันนี้คือกำลังพยายามอธิบายวิธีแก้กรรม
สะดอกเคราะห์ให้กับชาวบ้าน ที่เห็นเปิดเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเปิดรูปถ่ายนะ
นี่อัลบั้มเลยเป็นอัลบั้มเลยนะ เพื่อเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ
นี่มีลูกศิษย์ลูกหาเห็นไหมมาทำบุญกับหลวงตาเยอะแยะไปหมดเลย
เพราะฉะนั้นไว้ใจได้
แต่เรียกตัวเองว่าหลวงตาตลอดเลยนะคะ
ตัวเองว่าหลวงตาเพราะเขาอ้างว่าเขาเป็นกายสังขารของหลวงตามหาบัว

ผู้หญิงคนนี้ก็เลยเรียกแทนตัวเองว่าหลวงตา

หลวงตาชดาทองเนี่ย
นี่บางทีก็ใส่ชะดาทอง

ชาวบ้านเลยเรียกหลวงตาชาดาทอง
ท่านผู้ชมครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานี่ฮะโอ้โห
แล้วเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมีตำรวจตำรวจอะไรแบบ
เราก็ไม่รู้อาจจะคนละงงคนละงานหรือท่านอาจจะไม่ทราบอะไรนะ
อ่าใครถูกพาดพิงเกี่ยวพันธุ์ยังไงก็
เดี๋ยวลองไปชี้แจงกับทางหน่วยงานต่าง

เพราะตำรวจเขาเริ่มตรวจสอบแล้วนะครับ
เราได้รับแจ้งนะครับแล้วเราก็ไปตรวจสอบ

เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชศรีมา
ผู้หญิงคนนี้ที่เรียกตัวเองว่าหลวงตาแต่งกายคล้ายพระสงฆ์
บางทีก็สวมชะดาทองเนี่ยมีลักษณะอวดอุตริด้วย
บอกว่าตัวเองมองเห็นผี สื่อสารกับวิญญาณได้
เวลาชาวบ้านมาหาเวลาเขาเดือดร้อนมามีทุกข์มีร้อนมา
แน่นอนว่าต้องทักว่าเขามีกรรมมีผีคอยติดตาม
ต้องทำบุญสะดอกเคราะห์ต่อชะตา นี่เห็นไหมมีคนมาทำเยอะแยะเลยนี่
ทำยังไงนี่ไงนี่ขันเนี่ยบาทเนี่ยเอาเงินมาใส่สิ
แล้วจะสะดอกเคราะห์ได้ ใส่มากใส่น้อยเท่าไหร่ยังไง
เขาก็เรียกเป็นคนคนไป ที่สำคัญคือที่ชาวบ้านไม่สบายใจเนี่ย อืม
คือไปอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นกายสังขารของหลวงตามหาบัวยานสัมพโน
พระเกจิชื่อดังซึ่งท่านละสังขารไปแล้ว

นะฮะท่านผู้ชมครับ วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรา

สำนกสำนักของเขาเนี่ยจะมีรูปของหลวงตามหาบัวติดอยู่เต็มไปหมดเลย
นี่คุณภูริพัฒน์ไปคุยเนี่ยคุยกับผู้หญิงคนนึงนะครับ
อายุสี่สิบปีเธอบอกเธอเป็นผู้เสียหาย
เคยถูกหลวงตาชดาทองผู้หญิงคนนี้เนี่ยหลอกลวงนะ
ผู้หญิงที่เป็นหลวงตาชดาทองเนี่ยหลอกเธอ
แล้วพฤติกรรมต่างเนี่ยเธอบอกว่า
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะหลวงตาชดาทองเนี่ย
ทำแบบนี้มานานหลายปีแล้วมีคนหลงเชื่อเสียเงินเสียทอง
บางคนถึงขั้นเอาที่ดินไปจำนองไปจำนำเพื่อเอาเงินมาให้
เพื่อสะดอกเคราะห์เนี่ยก็มีเยอะแยะไปหมด
อย่างผู้หญิงคนนี้ที่เล่าให้กับคุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราฟัง
บอกว่าก่อนหน้านี้น้องชายของเธอเคยขับรถชนคนตาย

ก็แน่นอนว่าต้องหาที่พึ่งแล้วล่ะมาเจอหลวงตาชาดาทองคนนี้
มาที่สำนักตรงนี้ที่อำเภอโนนไทยโคราชเนี่ยมาถึงทักเลยบอกกำลังเคราะห์หนักนะ
นี่วิญญาณตามอาฆาตอยู่นะ ต้องรีบสะดอกเคราะห์ถามว่าทำยังไงก็บวชอ่า ค่ะ
แล้วจะไปบวชที่วัดไหนดีเขาบอกต้องมาบวชกับเขาเท่านั้น
ต้องบวชกับหลวงตาชดาทองเท่านั้น
ส่วนค่าจัดงานบวชเนี่ยห้าหมื่น

หลวงตาชดาทองบอกเอาเหลือสามหมื่นก็ได้

หลังจากได้เงินไปหลวงตาชดาทองอ้างว่า
โอ้ยอันนี้มันแค่ค่าสะดอกเคราะห์
เรื่องบวชเนี่ยมันบวชไม่ได้หรอก
นะมันไม่พอบวชหรือบวชไม่ได้ก็แล้วแต่เนี่ยบอกว่า
เอาอย่างนี้ดีกว่าไปหาวัดหาพระอุปชาบวชให้อย่างถูกต้องก็แล้วกัน

บอกอะไรตอนนี้เสียสะดอกเคราะห์ไปแล้วสามหมื่น
ต่อมาเนี่ยยังไม่หมดนะฮะ
ทักต่อว่าน้องชายเธอมีเคราะห์มีกรรมอีกต้องสะดอกเคราะห์เพิ่มอีก
สะดอกไปสะดอกมาถึงรู้ว่าถูกหลอกแล้ว
เพราะหนักอยู่กับหลวงตาชดาทองนี่แหละ
ก็เลยไปทวงเงินขอเงินคืนจากหลวงตาชดาทอง
เขาให้คืนนะฮะ สองพันบาท ให้มาสองพันบาท คืนเท่าไหร่คะ โหย
บอกว่าเอาที่เหลือก็ถือว่าเป็นการสะดอกเคราะห์กันแล้วกัน
คือทั้งแม่กับพ่อติดต่อเขาไปตลอด
เขาก็เลยรู้ว่าน้องชายเราเป็นรถชนคนตายมา
ค่ะ เขาก็จะเอาเรื่องพูดผีปีศาจ
แม้แต่กระทั่งว่าเขาวันที่ไปเขาก็บอกว่า
ได้ยินนะคุยกันอะ คุยกันอยู่ที่กำปัง
แต่เขาอยู่ที่บ้านเขาเขาได้ยินห่างกันตั้งไกล
เขาบอกเขาได้ยินได้ยินทุกอย่างถามว่าเงินมันก็
โดยส่วนตัวอยากได้ค่ะ อยากได้เงินคืน
แต่โดยพ่อแม่เคยเคยคุยกันแล้วเรื่องนี้แล้วเราก็โดนแบบมีปัญหากัน โอ้โห คือคุณผู้ชมต้องตามกับเราต่อนะ ครับ
หลวงตาชดาทองแล้วก็จะไปบอกว่าเนี่ยเพิ่งแท้งลูกมา
กลัวว่าวิญญาณจะตามมาคือเราเราเตรียมการเอาไว้แบบนี้เลย

สุดท้ายหลวงตาชดาทองบอกว่า ก็ให้ทำบุญ

เท่าไหร่ฮะ อืม เฮ้ย แสนหนึ่ง หนึ่งแสนบาท แต่หน้าม้าเตรียมเงินสดไปหมื่นเดียวค่ะ
หลวงตาชดาทองบอกว่าไม่เป็นไรถ้ามีหมื่นเดียวไม่เป็นไรโอนตามมาทีหลังก็ได้
เดี๋ยวโอนได้ นี่ทีมงานหมอปลาทนายภัยศาลแล้วก็นักข่าวบุกไปเลย
ไปดูบรรยากาศนิดนึงค่ะ เป็นพระเหรอเป็นพระหรือเปล่าเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย ไม่ท่าน
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงแล้วทำไมแต่งกายแบบเนี้ย เอาแล้วมีการสนทนา อันนี้เงินอะไรเนี่ย เงินอะไร ตอบหน่อย
เงินอะไร ทำบุญอะไรอะทำบุญเรื่องอะไร ก็ให้ทำบุญ ทำบุญบุญบุญในคุณโยม ไม่ไม่ใช่ อ๋อเรียกผมว่าโยมแสดงว่าเป็นพระใช่ไหมฮะ แล้วภาพนั้น
คืออะไรภาพนั้นอะ เดี๋ยวอะไรต้องทาปากแดงด้วยเหรอ มีการใส่ชฎาด้วย ก็เป็นภาพวาดที่ลูก เดี๋ยวสรุปเป็นพระใช่ไหมครับ สรุปเป็นพระไหมเรียกตัวเองว่าพระอะไรครับ เป็นพระไหมครับ ชฎาอยู่นะ ทำไมให้คนอื่นเรียกตัวเองว่าหลวง
ก็จิตเป็นหลวงตาไง หลวงตาอะไรอะครับในจิตอะครับ อ๋อ นี่คือผมคุยกับหลวงตาบัวเหรอครับ ก็หลวงตาบัว ใช่ในจิต ดูคำกล่าวอ้างของเขาสิคะ
นี่อ้างว่ามีจิตเป็นหลวงตาบัวอย่างนี้
โอ้โหแล้วภายในสำนักนะคุณผู้ชมครับ
ผู้หญิงคนนี้หลวงตาชดาทองคนนี้

ข้าวของเครื่องใช้เหมือนที่พระมีทุกอย่างพี่อุ๋ย
ลปาดบาดพระพระพุทธรูป

ภาพด้านหลังคุณผู้ชมทักมาตั้งแต่เราเล่าข่าวอันนี้ตั้งแต่ต้นแล้วบอก

ชะดาทองทาปากแดงหน้าขาวอะค่ะ

ผู้หญิงคนนี้ยอมรับว่าไม่ได้บวชอย่างถูกต้อง
และรู้ว่าสิ่งที่ทำเป็นสิ่งที่ผิด
แต่ก็อยากจะช่วยคน

อยากให้คนที่มีทุกข์ได้แบบปลดทุกข์ไปไม่มีทุกข์แล้ว

นี่เงินเหรอคะนี่เงินใช่ไหมโอ้โหแล้วเขาบอกแบบนี้
เงินที่คนมาทำพิธีแก้กรรมอะไรต่างเนี่ยเอาไปทำบุญต่อ
นี่สายรัดเงิน แต่ไม่มีเงินแล้วมีแต่สาย สายรัดเงิน
ก็ดูแล้วกันว่ามากันกี่ปึกอะใช่ไหม เขาบอกเขาเอาไปทำบุญนะพี่อุ๋ย
เอาไปทำบุญต่อเอาไปสร้างวัดเอาไปบวชพระ

ก็อยู่ที่พระพุทธศาสนาจะกำหนด
เราเป็นผู้หญิงเราบวชได้เหรอ?

แต่ลูกศิษย์เขาก็ให้บวชเป็นผ้าก็ได้

เป็นสิบกว่าปีตั้งแต่อยู่ที่นี่ก็ไม่เคยลง

ใช่ก็ไม่เคยมีอะไรมันเกี่ยวกับจิตนะโยมว่า

จะเป็นใครก็ตามถ้าไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน

แต่ท่านบอกว่าไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนแต่มันมีคนอะเขาร้องเรียนผมมาว่าท่านทำให้คนอื่นเดือดร้อน โดยการแก้กรรมและต้องเสียเงินเสียทอง
อย่างเคสล่าสุดเมื่อกี้เนี่ย คุณก็ให้เขาเนี่ยทำบุญไปหนึ่งหมื่นและให้โอนอีกหนึ่งหมื่นใช่ใช่หรือไม่ และก็ มีการ จะขอแหวนเขาอีก ก็เนี่ยเขาทำบุญแล้วเขาก็ต้องได้ เงิน เขาไป ไม่ได้ขอก็ขอดูว่ามันคืออะไร ขอได้ขอดูว่าว่าคืออะไรอะไรท่านไม่รู้จักว่านั่นว่านั่นมันคือแหวน ก็ไม่เคยเรียกร้องอะไรอยู่แล้ว ไม่กลัว สิ่งที่เราที่เราทำทุกอย่างไม่กลัว เพราะว่าความจริงมันก็เป็นความจริงอยู่วันนี้ค่ำ
คือมันไม่ใช่ข่าวที่เราจะพูดได้ว่า
ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล
ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละคน

เพราะว่าหลายคนเสียหายเป็นหลายหมื่นเป็นหลักแสน

คือที่เขามาเนี่ยเขาก็ทุกข์ร้อนมาทั้งนั้นนั่นแหละ
ใช่ค่ะมันไม่ใช่เรื่องของความเชื่อหรืออะไร
มันเป็นเรื่องของการหลอกลวงหมอปลาพูดชัดเลยอะนะคะครับ
คือผู้เสียหายกับชาวบ้านในพื้นที่ที่เขารู้ข่าวเขาก็ไปนะคะ
แล้วเขาก็พูดเหมือนกันเลยว่าถูกหลอก
หลายหมื่นบางคนเป็นแสน
ผู้เสียหายคนนึงบอกว่าเนี่ยหลวงตาชดาทองเนี่ยขโมยทองพี่สาวเขาไปด้วย
อ้างชื่อบุคคลที่สามว่ามาเข้าฝันให้ช่วยแก้กรรม ทั้งทั้งที่ในครอบครัว ครับ
เขาไม่ได้มีคนชื่อนั้นตามที่หลวงตาชดาทองบอก ที่ หลวงตาพูดมันมันมันไม่ใช่แล้วก็อ้าง
ชื่อบุคคลที่สามอ้างชื่อคนต่าง
ว่าเป็นมาเข้าฝันหลวงตาว่าให้ให้เรา
แก้กรรมให้เราจริงแล้วไม่มี
บุคคลที่สามที่อยู่ในครอบครัวเลย
แล้วว่าหนูกับพี่กับน้าคนนี้

สรุปคือมั่วคือเขามีอะไร ข้อมูลข้อมูลทุกอย่างไม่ไม่มี
จริงเลย ไม่มีเรื่องจริง สิ่งที่ ไม่จริงเลย สรุปเขาไม่ได้ขโมยอะแล้วหลวงตารู้ได้ไงอะ เขาไม่ได้เล่นการพนันเลยไม่ใช่ หลวงตาตอบหน่อยได้ไหมจ๊ะ
หลวงตาบอกเขาไปขโมยแหวนพ่อแม่มาเนี่ยเขาไม่ได้ขโมยอะหลวงตาตอบยังไงอะครับ
ก็ถามว่าขโมยไหมเขาก็บอกว่าใช่เขาก็พูดความจริงก็รู้ทุกเรื่องที่โยมมาวันนี้รู้ทุกอย่าง
รู้ว่าไงบ้างรู้ว่านักข่าวจะมา ทำไมจะไม่รู้
รู้ว่าหมอปลาจะมารู้ทำไมถึงรู้ได้หลวงตาก็รู้ไงว่าถ้าเราทำดีเรา
ก็ต้องรับสิ่งดีถ้าเราทำไม่ดีเราก็รับสิ่งชั่วไปไง
แล้วกลัวอะไรล่ะโยม ที่หลวงที่หมอปลามาวันนี้เราคิดว่าเป็นสิ่งดีหรือสิ่งไม่ดี
ถามว่าสิ่งดีไหมก็แล้วแต่สังคมเขาจะยอมรับเราไหม
ถ้าไม่ดีก็ต้องติดคุกแค่นั้นแหละ
คือผู้เสียหายหลายคนนะคะคุณผู้ชมที่มาดูที่สำนัก
แล้วเขาก็พูดเหมือนกันหมดว่าเขาถูกหลอกจริง
เขาเสียเงินกันไปเยอะมากจริง
และทุกคนก็บอกว่ามันจะเป็นมุกเดิมเดียวกันเลย
บอกว่าคุณมีเคราะหกรรมนะต้องสะดอกเคราะห์นะ
ต้องทอดผ้าป่านะต้องบวชพระนะ

บวชพระทีค่าใช้จ่ายรูปละแสน
เอาเงินใส่พานอีกเป็นหมื่นสองหมื่นสามหมื่นแล้ว
แต่ว่าหลวงตาชดาทองจะพูดว่ายังไง
หลายคนก็พยายามจะทวงเงินคืนแต่เขาไม่ยอมคืนนะคะ
บอกว่ามีคนแบบเอาปืนมาขู่อะไรแบบนี้ด้วย
เหรอ ก็ถามว่าคนแต่ละ ตอนที่ตามมาเนี่ยมากับใคร ยายยายขาเอวแกล่มเลย มีโอกาสตัดสินใจไหมโอ้หรือว่า
เขาเร่งให้โอนให้โอนอย่างเดียว
หายเราครั้งแรกเนาะ

แล้ว โควิดหายไหมตาลูกอะ ก็รักษาตาม

รักษามันก็หายอยู่แล้วแต่

สองห้าพันแต่ได้คืนละสี่หมื่น ได้คืนสี่หมื่นยังเหลืออีกประมาณแปดหมื่นเนาะ จ้ะแปดหมื่นห้า พี่ขอโทษนะทำไมเราถึงเชื่อกันว่า
แล้วแล้วอีกผมโดนสองทีนะครับ ครับ แล้วทีนึงยายผมอายุแปดสิบกว่า ครับ
พอดีว่าต้องมาสะดอกเคาะให้ที่หลวงตาเนี่ย

เคราะห์ ใช่ แล้วมีกรรมยังไงอะส่วนใหญ่แล้วเรื่องมัน ถ้า

อันนี้ลูกหลานเข้ามาตามเอาเรื่องให้นี่นะฮะ

มีนะฮะผู้หญิงที่บวชพระคือพิสุนี
แต่ว่าขั้นตอนกว่าจะบวชได้เนี่ยความจริงแล้วเข้มมากนะครับ
ต้องถือศิลป์อย่างน้อยสองปีต้องไปบวชในฝ่ายภิกษุณีสงฆ์ก่อน
แล้วถึงไปบวชในฝ่ายพิสุสงฆ์อีกทีนึง
แล้วต้องจำวัดอยู่ในวัดไหนก็แล้วแต่ที่วัดเขารับพิสุนี
แต่เนี่ยเขายอมรับว่าเขาไม่ได้บวชอย่างถูกต้อง

คือในไทยเนี่ยมีอยู่ประมาณสองร้อยกว่ารูปเท่านั้นนะครับ
สุนีนะครับส่วนมากจะไปบวชที่ศรีลังกา

ก็คือเหมือนอยากให้ชาวบ้านเนี่ยเรียกต่อกันไป
หลวงตาหลวงตาหลวงตาอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับชาวบ้านบอกว่าตลอดสิบปีที่ผ่านมา
หลวงตาชดาทองคนนี้มาอยู่ในพื้นที่หมู่บ้าน
ที่อำเภอโนนไทยที่นครราชศรีมาเนี่ย
แล้วยังแผ่ขยายอิทธิพลไปอีกเยอะแยะไปหมด
ทำให้คนรู้สึกแบบโอ้โหเลื่อมใสเคารพนับถือ
บอกกันปากต่อปากมาหาแล้วก็ถูกหลอกกันหลายคน
ยังจัดงานทำบุญทุกสิ้นเดือนนะแล้วเวลาจัดงานทำบุญเนี่ย
นิมนต์พระสงฆ์มาทอดผ้าป่านะฮะอ่าแล้วนี่ท่านผู้ชมดูนะฮะ
ตัวเองเนี่ยขึ้นไปนั่งสวดมนต์เสมอเทียบกับพระสงฆ์ด้วย
ก็ยิ่งทำให้คนที่มาเนี่ยเขาก็ยิ่งเชื่อ บอกโอ้โหดูสิเห็นไหม อืม
ไปนั่งสวดมนต์แบบคู่กับพระเลย แล้วพระแต่ละมาเนี่ย
ก็มีปัจจุปัจจัยให้ รูปละพันหนึ่งมั่งพันห้าร้อยบ้าง
มีทุกสิ้นเดือนทุกสิ้นเดือนก็เลยกลายเป็นว่า
พระที่บางรูปอะนะก็มาแล้วจ้องแล้ว
สิ้นเดือนเขาจะมีกิจนิมนต์มาแล้วก็จะมาแล้ว
แล้วไม่ได้แค่วงการส่งนะฮะอันนี้ชาวบ้านเขาบอกกับเรานะชาวบ้านเขาบอกกับเรา
บอกว่าไม่ใช่แค่พระที่แบบโอ้โหจ้องจะมารับกิจนิมนต์กับหลวงตาชดาทองนะฮะ
ท่านผู้ชมดูฮะ นี่ ข้าราชกงข้าราชการตำรวจตำรวจนี่ก็มีนะฮะ
คือ ชาวบ้านเขาก็แปลกใจเขาก็งงอยู่ว่า
ตำรวจก็น่าจะรู้ว่าถ้าไม่ใช่พิสุนีที่บวชอย่างถูกต้องอย่างแท้จริงเนี่ย
คุณเป็นผู้หญิงคุณมาแต่งตัวเรียนแบบพระสงฆ์อย่างนี้ไม่ได้

แล้วทำไมคุณไม่ไม่จงไม่จับไม่อะไรยังไงมาต่อคิวต่อแถวอะไรกันแบบ
เหมือนไปร่วมงานอะไรคนไปต่อแถว

ไหมเขาจะจัดทุกสิ้นเดือน

คุณมาผิดวันอืมมันต้องมาวันที่สามสิบ
หรือสามสิบเอ็ดเดือนนี้ก็มาวันที่ยี่สิบแปด
เขาจะทำพิธีกันจ้าเขาจะทำพิธีเขาจ้างพระมาสวดด้วย
เขาแบบว่าไม่ใช่จ้างนะพระมาก็ได้ใช่ไหมล่ะ
ได้ตลอดได้ตลอดตำรวจก็มาเอาเหมือนกัน
ตำรวจก็มา มาฉันอยากรู้ว่าไอ้ตำรวจก็มา
ขนาดนั้นเลยเหรอแม่จ้าตำรวจมาเดินเข้าแถวขอเงิน

ไม่ได้เสื่อม อืม ไม่ได้เสื่อม ไม่ได้ แต่งตัวเป็นพระมาอะไรอย่างเงี้ย เอาคนบ้าไปนับถือทำไมล่ะ
ก็เนี่ยชาวบ้านเขาก็มีหลักฐานให้เราดูอะฮะรูปถ่ายภาพนิ่งต่างอะ
เราก็ไม่รู้นะเท็จจริงยังไงหรือว่าเขาไปร่วมงานเจอเจอกันตอนไหนนะครับ
ใครที่อยู่ในภาพยังไงก็จะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็บอกทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้นะฮะ
อาจจะภาพตัดต่อก็ได้นะ
หรอคะ พี่อุ๋ย หรอคะ ผมก็ไม่รู้ไง ภาพตัดต่อหรือเปล่า เผื่อ

เพื่อบุคคลที่เขาอยู่ในภาพเขาอยากจะชี้แจงอะไร

เราก็ไม่รู้ไงเออชาวบ้านเขาให้มาบอกดูสิเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เราก็ตัดต่อหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
หลวงตาชดาทองไปตัดต่อหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
แล้วเอาไปเอาไปให้ชาวบ้านดูอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ท่านผู้ชมครับวันนี้หมอปลากับสื่อมวลชน
อยู่ที่สำนักของหลวงตาชดาทองสามชั่วโมงกว่านะฮะ
แล้วก็พยายามติดต่อไปยังตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองในพื้นที่
สำนักพุทธในพื้นที่ด้วยที่นครราชศรีมานะครับ
อยากให้มาร่วมตรวจสอบด้วยกันเหลือเกิน
เอาลองฟังนะฮะตอนที่ติดต่อไปเป็นยังไง
มา อธิบายว่าถ้าเป็นพระภิกษุเนี่ยอยู่ในสังกัดของคณะสงฆ์ไทย แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยแต่งกายอย่างนี้เนี่ยเป็นภิกษุณี ซึ่งไม่อยู่ในสังกัดคณะสงฆ์ไทย ถ้าอย่าง นั้นอำนาจโดยตรงเนี่ยจะไม่สำนักพุทธจะไม่มีอำนาจโดยตรงกับภิอื ม กษุณี ไม่ไม่ครับท่านผอครับท่านบอกว่าเขาไม่ได้สังกัดท่าน
แต่พระที่ท่านดูแลเขามารับเงินจากผู้หญิงคนนี้นะท่าน

ขอเป็นวันนี้นะครับท่านขอเป็นวันนี้เอาชาตินี้ด้วยนะครับท่าน

คือที่ท่านบอกก็ไม่ผิดหรอกท่านก็บอกว่าเอาก็เขาเป็นผู้หญิง
แล้วเขาไปแต่งตัวเป็นพระอย่างนี้ก็ถือว่าแต่งกายเรียนแบบพระก็ไม่ได้อยู่ในสังกัดของของสำนักพุทธไง

ท่านผู้ชมครับ ทาง ทีมข่าวนะก็เลยโทรหาท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาเลยนะฮะ

ท่านภูมิครับการมันมีอย่างนี้แบบนี้แบบนี้แบบนี้
มาถึงสำนักของหลวงตาชดาทองเลย ผู้กำกับสภ.โนนไทยนะครับ นี่ฮะมาถึงก็มาดูข้อมูลจากสื่อมวลชนจากหมอปลา
ชาวบ้านเนี่ยที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยมากันเป็นร้อยนะฮะ
เห็นไหมนี่ พอรู้ว่าตำรวจจะมาแล้วนี่มากันเป็นร้อยเลย
เขาก็ต้องการเงินคืน ใช่
เขาก็ต้องการเงินคืนนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกอิตบุญยฤทธิ์ภูมิกับการสพนไทย
บอกกับทีมข่าวของเรานะครับแล้วก็นี่ฮะหมอปลาก็มาคุยด้วย
บอกว่าเอาเบื้องต้นเนี่ยนะทางคดีเนี่ยแน่นอนว่าก็ต้องสอบปากคำผู้เสียหายทั้งหมดอย่างละเอียดก่อน
อย่างชาวบ้านที่มากันเนี่ยว่าแต่ละคนถูกหลอกแบบไหนลักษณะใดรูปแบบใดบ้างสูญเงินไปเท่าไหร่อย่างไร
เข้าข่ายความผิดตามกฎหมายข้อไหน ส่วนตัวของคนที่ถูกกล่าวหาก็คือผู้หญิงคนนี้
หลวงตาชาดาทองคนนี้เนี่ย แน่นอนว่าความผิดเบื้องต้นก็คือมีความผิดฐานแต่งกายเลียนแบบพระสงฆ์
ส่วนภาพที่ว่ามีตำรวจตำรวจไปรับเงินจากหลวงตาชดาทอง เดี๋ยวจะไปตรวจสอบเพิ่มให้
เป็นตำรวจสังกัดไหนมางานไหนอะไรยังไง

กรณีที่มี มวลชนนะครับ
ผมก็จะให้ไปรักษาความปลอดภัยนะครับรักษาความปลอดภัย
แต่ว่าในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเนี่ย

ไม่ให้ไปเกี่ยวข้องไปยุ่งเกี่ยวโดยเด็ดขาดครับผมครับ
ตอนนี้ผมก็จะขออนุญาตตรวจสอบข้อที่จริงครับ

ทำไมผู้หญิงสามารถแต่งตัวเหมือนพระสงฆ์ได้

ไม่ท่าน ไอ้ลงตรงเนี้ยมันไม่
สอบข้อได้จริงหรอกเพราะเขาอ้างว่าเขาอยู่เนี่ย
เขาทำมาเป็นสิบปีแล้ว ขอโทษนะครับท่านย้ายมาอยู่ที่นี่นานนะครับ ครับได้ได้ได้ได้ปีกว่าแล้วครับผมครับ และลูกน้องท่านได้รายงานให้ท่านทราบไหมครับเรื่องเนี้ย ส่วนนี้ยังไม่ได้รับราย
หลังจากนั้น หมอปลาเข้มมากเลย ชาวบ้านก็บอกว่าเขาอยู่มาเป็นสิบปีแล้วนะ
หลวงตาชดาทองคนนี้เนี่ยแหม่หลอกคนไปเยอะเหลือเกิน
ตำรวจก็เลยเชิญตัวหลวงตาชดาทองไปที่โรงพักนะฮะสพนไทยครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะท่านผู้กำกับการสพนไทยบอกว่าไป ไปคุยกันหน่อย ค่ะ
วิญญงวิญญาณไม่ได้บอกหรือตำรวจจะมา บอกแต่ว่าหมอปลากับสื่อจะมา
สงสัยกระซิบไม่ทัน เลยต้องนี่ฮะหอบข้าวหอบของตามตำรวจไปไปสพโนนไทย
ชาวบ้านก็เป็นร้อยเลยฮะก็เลยย้ายครับจากสำนักของหลวงตาชดาทอง
ไปที่หน้าโรงพักสพนไทย ส่วนใหญ่ก็คนเท่าคนแก่
ผู้สูงอายุนี่ครับเขาก็ต้องการไปแจ้งความต้องการเงินคืน
แล้วไม่ใช่แค่ชาวบ้านนะ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะ
หนึ่งในผู้เสียหาย พระฮะ นี่คุณภูริพัฒน์บุญนินไปนั่งคุยด้วยเนี่ย อ้าว
อ้าว บอกยังไงกันล่ะหลวงพ่อ หลวงพ่อบอกว่าโดนหลอกเหมือนกัน
สูญเงินไปแสนหก แสนหกคุณเขมสอน หุย
ถามว่ามันเรื่องอะไรก็หลวงตาชาดาทองเนี่ยมาหลอกว่า
เดี๋ยวจะช่วยสร้างโบสถ์สร้างวิหารให้ที่วัด ราคาเนี่ยน่าจะสักล้านสองจะหาเงินมาให้
แต่หลวงพ่อเนี่ยต้องเอาเงินมาก่อนแปดหมื่นบาทนะ ถามว่าเอามาให้ทำไมแปดหมื่นบาท
คือเหมือนกับเอามาทำให้เขาแล้วเดี๋ยวเขาจะทำให้มันงอกงงงอกเงย
จากแปดหมื่นเนี่ยให้ไปสองรอบเนี่ยนะฮะ
รวมแปดหมื่นเนี่ยเดี๋ยวมันจะงอกเงยเป็นล้านสอง
จะได้สร้างโบสถ์สร้างวิหารให้ได้

ถามว่าแล้ววันนี้เป็นยังไงโบสถเสร็จหรือยังหลวงพ่อ
หลวงพ่อบอก ยังไม่เคยเห็นเลย
เสาโบสถ์ยังไม่ขึ้นสักต้นเลย
ก็บอกว่าจะช่วยสร้างโบสถ์แสนโสล้านสอง
โอ้ที่นี่ก็ได้ไม่ครบที่โกนน่ะ

ได้ไม่ครบล้านสอง
ทีหลังก็มาต่อใหม่อีกว่าจะให้ให้แสนสอง

อืมดูสิ
คือผมว่าส่วนหนึ่งก็คือปากต่อปากก่อนไง
ใช่ไหม คนก็เลยเชื่อ
พอคนเอ๊ะมาดูหน่อยซิเราก็กำลังมีทุกข์มีร้อน
กำลังวิตกกังวลกำลังทุกข์ร้อน ค่ะ
มาถึงเนี่ยพอเข้ามาอยู่นั่งตรงนี้ปุ๊บเนี่ยดูอัลบั้มลงอัลบั้มรูป
คนก็ยิ่งเชื่อเนอะ เชื่อไปใหญ่

เอาเป็นว่าทางสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครราชศรีมา
บอกว่าในส่วนของสำนักพุทธไม่สามารถดำเนินการอะไรกับผู้หญิงคนนี้

เพราะไม่อยู่ในส่วนอำนาจของความรับผิดชอบ
แต่จากข้อมูลที่เห็นก็คือความผิดแน่นอนคือแต่งกายเรียนแบบสงฆ์
ตรงนี้ตำรวจเขาจะดำเนินคดีไป
ส่วนเรื่องการช่อกงช่อกงต่าง
หลอกลวงต่างเมื่อมีผู้เสียหายไปแจ้งความ
ตำรวจสพนไทยก็จะดำเนินคดีไป
หลังจากนี้เนี่ยทางสำนักพุทธนะครับ

จะแจ้งไปยังฝ่ายเจ้าคณะปกครองที่อยู่ในพื้นที่ให้ตรวจสอบด้วย
ว่าพระรูปไหนที่มากันทุกเดือนทุกสิ้นเดือนที่ชาวบ้านบอก
มารับกิจนิมนต์ที่นี่แล้วได้ปัจจัยรูปละพันรูปละพันห้า
แล้วก็ให้เขามานั่งคู่มาสวดคู่กันเนี่ย
เพราะสพนไทยเนี่ยตำรวจบอกว่าภูมิกับบอกเดี๋ยวจะไปตรวจเรื่องตำรวจใช่ไหม
ใช่ค่ะ อ่าที่มารับเงินรับทองอะไรแล้วทำไมแบบไม่ดูว่าเออ

ส่วนพระรูปอื่นที่ได้รับการนิมนต์มา
ที่นั่งอยู่บนข้างบนทางเจ้าคณะปกครองในจังหวัด
ก็จะไปตรวจสอบว่ามาจากวัดไหนอะไรยังไงบ้าง
ค่ะนี่นะคะแต่คือตอนนี้เรายังไม่รู้เลยนะว่าเขาชื่ออะไร

เบื้องต้นตัวเลขมานะฮะจากสพนไทยนะฮะ

มีผู้เสียหายมาแจ้งความแจ้งเรื่องร้องเรียนกับทางสพนไทยเจ็ดสิบห้าคน
ใช่ค่ะมูลค่าความเสียหายสามล้านกว่าบาทนะคะ